มาดูความเชื่อความศรัทธาเรื่องโชคลาภในหลายจังหวัดกันหน่อยแล้วกัน
เพราะวันนี้วันที่ สิบสาม มีนาคมแล้ว
ใกล้แล้วใช่ไหม ลืมวันลืมคืน วันวันอังคารนี่เอง ถูกค่ะ

ที่สำนักงานสลากินแบ่งรัฐบาลนะครับ

ชาวบ้านแต่ละพื้นที่เขาเชื่อเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ
พาไปดูเรื่องนี้ก่อนเขาบอกว่าร่ำให้ใหญ่เลยค่ะ
เป็นอะไรน้อยอกน้อยใจอะไร
จะเอาอะไรเหรอ น้อยใจ
อะไรจ๊ะ ลูกได้

หน่อยเพราะว่าไม่ใช่งาน

คุณป้าร้องห่มร้องไห้ใหญ่เลยเลยนี่แหละค่ะ

นะคะผู้หญิงคนนี้คือชาวอำเภอผักไห่

มากราบไหว้ขอโชคลาภกับตะเคียนคู่
เคียนคู่ที่ว่าคือแม่ย่าสบายทองและแม่ย่าสร้อยสุวรรณนะคะ
อยู่ที่วัดโบดราชศรัทธาตำบลบางรกรรมอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง ครับ
เกิดอาการคล้ายกับเหมือนมีแม่ตะเคียนมาเข้าแฝงร่าง
ร้องไห้คร่ำครวนใหญ่เลยค่ะ

หลายคนถามก็ตอบไม่ตอบอะไรเหมือนกัน

สุดท้ายก็มีอาการสงบลงนะคะ
หลายคนเห็นเหตุการณ์ก็แปลกอกแปลกใจแล้วค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น

ที่วัดทรงเสวยอำเภอวัดสิงห์นะครับ
ที่นี่ก็โอ้โหคนไปที่นี่เยอะเหมือนกัน

จากไอ้ส้มฉุนเด็กวัดทรงเสวยโอ้ย

โดยช่วงสายนักร้องดังอย่างนุ่นซุปเปอร์วาเลนไทน์

เขาขอพรไอ้ส้มฉุนขอให้งานชุกตลอดทั้งปี

แล้วก็เมื่อถวายเครื่องไหว้ก็เดินไป
กระซิบข้างหูไอ้ส้มฉุนเพื่อที่จะขอพร
นี่ ชิบชิบชิบชิบชิบ เอาเอา
นี่ซุบซิบซุบซิบยังไม่รู้ว่าขออะไร

เราก็ถามนะว่าขออะไรขอการของานให้คุณนะ
และทีนี้ก็มาจุดประทัดเพื่อให้ดังปังนะครับ
หลายคนก็ไปดูเลขปลายประทัดนี่แหละนะฮะ
นี่เห็นไหมเห็นเลขปลายประทัดไหม คุณเห็นแต่ มั่งมีสีสุข
มีสี อ๋ออยู่ด้านล่าง อยู่ด้านล่างแล้วแต่ส่องดูนะฮะจากนั้นในช่วงบ่ายก็มีนักแสดง อย่างคุณธนวัฒน์ครองสุขสิริ
คุณเป็นต่อนะครับก็เข้ากราบไหว้ถวายเครื่องเส้นไหว้เหมือนกันแล้วก็กระซิบขอพรขอให้เฮงๆรวยๆปังๆงานเยอะๆโควิดไปงานพุ่งอะไรเงี้ยนะฮะจากนั้นก็ลงมาจุดประทัด
แน่นอนคนที่ไปขอโชคลาภ
ท่านอื่นก็อยากจะเห็นหางเลขประทัดด้วย
ว่าหางเลขประทัดนั้น เลขอะไรฟังเขาดีกว่า

ไม่แน่นะครับ เลข เลขที่ออก เก้าสามเจ็ดสี่ห้า อืม
วันนี้ครับได้เลขห้าสองสามสี่เจ็ดนะครับ
ไม่แน่นะครับ เลขนี้อาจจะโชคดีก็ได้นะครับ

ตัวเลขที่มี ศูนย์ถึงเก้า เกือบครบ

อันนี้นะก็โชคใครโชคมันแล้วกันนะครับ
คุณผู้ชมพาไปที่วัด เขาชำฮ่าน
แหลมสิงห์ทีนี้จะพาไปกราบขอโชคขอลาภจากไอ้ไข่ค่ะ ที่วัดเนี่ยนะเขาอัญเชิญไอ้ไข่มาจากวัดเจดีย์ที่นครศรีธรรมราชก็มาอยู่ที่เนี่ยแหละค่ะ ศาลาใต้ต้นไทรใหญ่ แล้วดูสิ ชาวบ้านก็จะได้มากราบไหว้ไม่ต้องเดินทางไปไกล ไม่ต้องไปถึงที่ภาคใต้ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยใกล้ๆกับศาลไอ้ไข่เนี่ยนะคะ ก็มีศาลพ่ครับ อปู่ไซชัยมงคล ก็ให้ชาวบ้านได้ขอพรกันแบบนี้ด้วยนะคะศาลไอ้ไข่ที่นี่เนี่ยอยู่บนเขาไงคุณ ต้องเดินเท้าขึ้นไป พอเดิน ครับ

ชนมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งองค์พ่อปู่ฤษีพรหมเมธองค์กุมารเจ้าสัวเฮง แล้วก็ที่สำคัญนะจุดประทัดถวายน้ำแดงหรือว่าฟักทองของเล่นเด็กให้กับองค์กุมารกันด้วย
บางคนมาไม่ได้มามือเปล่ามาแก้บนไงคะ
บางคนก็มาทำพิธีต่อเส้นวาสนา

ก็คือมาทำพิธีแล้วก็มาส่อง

อ่างน้ำมนต์แล้วก็มีเลขโสรสสรตะ

แต่ว่าเลขมันมากันแบบแตกต่างกัน

ลูกของนักแสดงตลกนะคะ

ก็คงมาขอโชคขอลาบเหมือนกันแหละ
คุยอะไรกันก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่าดูเอาเอง

แต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันเรื่องของการเสี่ยงโชคนะครับ
แล้วก็ขอให้เสี่ยงโชคในทางที่ถูกกฎหมายด้วย
ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเอานะฮะ